เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยคดีลอตเตอรี่
หนึ่งในนั้นคือคดีที่ป้าติ้นได้แจ้งความดำเนินคดีกับป้าดา
ที่เป็นเพื่อนกันนะครับบอกว่ายักยอกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งที่ร่วมหุ้นซื้อด้วยกันไป
ไปขึ้นเงินโดยไม่บอกกับป้าติ้นนะครับ
เป็นงวดที่เกิดขึ้นเมื่องวดวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อย
แต่ว่าฝั่งของป้าดาก็บอกว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นในคดีนี้
เพราะว่ามีผู้หมวดคนหนึ่งชื่อว่าหมวดโค้กอยู่ที่สอนอประเวท
ที่เป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้ตั้งแต่ต้น
นำสำนวนคดีที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้องไปให้ป้าติ้นยื่นฟ้องศาล
ทำให้ป้าดาต้องตกเป็นจำเลยในชั้นศาล
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้สั่งตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้หมวดนายนี้แล้วนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ป้ารู้แล้วเพราะว่าเคยหลุดปากพูดออกมาว่าเขาได้มาแบบไม่ถูกกฎหมายเขาพูดแบบนี้ออกมาเขาไปพูดให้คนอื่นที่เป็น นายใหญ่ๆฟังอะนะเขาบอกว่าหนูได้เอกสารอันนี้มาแบบไม่ถูกต้องเขาพูดงี้อะนะเราก็รู้แล้วเพราะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้แล้วว่าพูดหมายหมายความว่ายังไงว่าได้เอกสารนี้มาแบบ
ไม่ถูกต้องนี่คือแสดงว่าผิดกฎหมาย รู้แต่ว่าเขาจะไปคบหาสมาคมกันบ่อย
นั่นแหละเพราะว่าวิไลพรเล่าให้ฟัง
แต่ป้าก็ไม่รู้นะว่าเขามีอะไรกันหรือเปล่า
จรูนหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีนางเรวดีหาแก้วหรือป้าติ้น
ฟ้องร้องยักยอกหวยคำชโนธ สามสิบ ล้านบาท

ซึ่งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมเหยื่ออัธยกรรมได้กล่าวหา
ว่าเป็นผู้ที่นำสำนวนในคดีไปให้กับนางเรวดี
จรูนบอกว่าระหว่างที่ยังคบหากับนางเรวดี
รับรู้ถึงความสัมพันธ์ของเขากับหมวดโค้ก
ผ่านนางวิไลพรหรือป้าเล็กมาโดยตลอด
ว่าทั้งสองคนมักไปมาหาสู่กัน
พาไปกินอาหารแทบทุกสัปดาห์
และไปรอหลังเลิกงานเป็นประจำ
และยังเคยเห็นเอกสารลับทางราชการ
ที่นางเรวดีได้มาเพื่อใช้สู้คดี
และบอกว่าได้มาโดยมิชอบ

ผู้กำกับการตำรวจนครบานประเวท

ให้นำสำนวนคดีลอตเตอรี่ที่เกิดขึ้น

ก่อนสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับหมวดโค้ก

โดยให้พันธ์ตำรวจเอกธวัฒน์วงสง่า
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่
เป็นกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมให้รายงานผลภายใน สิบห้า วัน
ส่วนนางเรวดีจะนำสำนวนมาจากหมวดโค้กหรือไม่
ขณะนี้ได้ให้หมวดโค้กทำรายงาน
ชี้แจงข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุด

จะดำเนินการเอาผิดทางวินัย

โทษสูงสุดคือไล่ออก
หมวดโค้กทำงานอยู่ห้องผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่นั้น
หมวดโค้กทำค้างไว้กว่า สามสิบ สำนวนคดี
ซึ่งเป็นการบริหารภายในของกองบังคับการ
ผู้การได้ตั้งคณะกรรมการแล้ว
ในการตรวจสอบผมก็ได้เรียกมาดูอีกทีหนึ่ง
ในการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้
โดยปกติแล้วเนี่ยตำรวจสามารถเอาส่วนเอาสำนวนไปให้กับอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ไหมครับ อ๋อ

แต่เบื้องต้นพฤติการของหมวดคนนี้ มีนอกวินัยมีทุจริต
อันนี้ตั้งกรรมการแล้วกรรมการสืบข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่า
พนักงานสอบสวนผู้นี้ได้ปฏิบัติตามนั้นหรือไม่ที่ว่าหมวดโค้กนะครับ
ถ้าไม่มีความยุติธรรมผมสามารถที่จะเรียกสำนวนขึ้นมาทำเองได้นะครับ

ต้องถึงระดับของกองบัญชาการไหมครับ
ว่าหมวดโค้กก็อยู่หน้าห้องของผู้การเอง

ถ้าอยู่หน้าห้องผมทำกระทำความผิดก็ต้องว่าไป

ส่วนที่นางเรวดีอ้างว่ารองผู้กำกับการสอบสวนเรียกรับเงินส่วนแบ่งนั้น
เป็นสิทธิ์ของรองผู้กำกับการสอบสวนจะเอาผิดกับนางเรวดีที่กล่าวหา
เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ แต่พันตำรวจโทจตุภูมิระบุว่า
ยังอยู่ระหว่างการพิจารณา เพราะนางเรวดีได้พาดพิงผ่านสื่อมวลชน
ว่าเรียกรับเงินแต่ไม่ได้ระบุชื่อชัดเจน